เราก็เอาต้นพันธุ์ที่ไม่มีคุณภาพไปให้

ลูกที่ออกมามันเล็กก็เลยทำให้เขาไม่รับซื้อ
มันก็ส่งผลว่าเราไม่รู้จะเอาผลผลิตไปที่ไหน

มันขาดตลาดมากกว่าค่ะ
แต่ว่ามันไม่ค่อยประสบความสำเร็จ
เพราะว่าณเวลานั้นน่ะยังไม่มีกระบวนการแปรรูป

ก็ทำให้ไม่รู้จะเอาผลิตภัณฑ์
หรือว่าผลผลิตเนี่ยส่งไปที่ไหนดี

มีโกโก้ใหม่ในพื้นที่บ้านเราเนี่ย
สักประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ

เดิมกลุ่มชาวบ้านก็จะปลูก

ที่สนับสนุนส่งเสริมปลูกนะครับ
ก็พ่อค้าคนกลางได้มากดราคา

ซึ่งตอนนี้บางเจ้าก็ขายไม่ได้

ก็พยายามแนะนำให้รวมกลุ่ม
แล้วก็มาผลิตภัณฑ์เป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นโกโก้ตะนาวศรี
ทางองค์การบริหารได้ร่วมกับมหาลัยราชภัฏเพชรบุรี

มาทำแปลงสาธิตศูนย์วิถีเกษตรธรรมชาติ
เพื่อเป็นต้นแบบของการปลูกโกโก้ที่นี่ครับ
วิธีการปลูกก็จะมีการปลูกแบบแซมพืชสวนหลักนะครับ
ก็เป็นพืชรองในสวนยางบ้างในสวนมะพร้าวบ้างครับเป็นพืชที่ไม่ต้องการแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถเติบโต
ในแสงที่รำไรได้
มันมีปัญหาอยู่เรื่องของศัตรูพืช
ตั้งแต่เราปลูกเริ่มแรกเนี่ยมันก็จะมีแมลงกัดกินใบ
เมื่อเวลาโตแล้วเนี่ยได้รับผลผลิต

ที่จะมาทำลายพืชผลถ้าไม่ดูแลให้ดีนะครับ

ผลผลิตจากสามปีไปแล้วเนี่ยให้ผลผลิตเก็บได้ตลอดทั้งปีต้นหนึ่งนะครับ
เก็บได้ครั้งหนึ่งก็ประมาณประมาณห้ากิโลหกกิโลเนี่ยได้
อย่างโรงงานของเราเนี่ยเรารับซื้อผลผลิตแล้วก็แปรรูป
ซึ่งโรงงานของเราประสบกับปัญหาก็คือโกโก้ไม่เพียงพอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาบอกว่าโกโก้ขาดตลาดมัน
มันไม่ถูกแล้วก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
คือต้นพันธุ์ที่เกษตรกรเอาไปปลูกอะค่ะ
หนึ่งเลยคุณรู้ไหมว่าเมล็ดที่เอามาเพาะเนี่ยค่ะ

แล้วก็ลูกลูกโกโก้เนี่ยค่ะ
เวลาคุณเอาเมล็ดออกมา ลูกใหญ่ขนาดไหน
ถ้าเกิดว่าต้นอายุน้อยแล้วก็ลูกเล็ก

แต่ว่าความทุกข์จะไปอยู่ที่เกษตรกร
เพราะว่ากว่าจะเก็บเกี่ยวได้มันปีที่สาม
แต่ลูกออกมาเท่ากำปั้นอย่างนี้

แล้วมันก็จะส่งผลให้เกษตรกรเสียเวลาชีวิตมากเลย
อันนี้ก็คือของชุมพรหนึ่ง
ลักษณะของชุมพรหนึ่งก็มีเป็นผิวที่ค่อนข้างจะเรียบนะครับ จะเรียบ
ลูกก็จะป้อมกว่านะครับแล้วก็ข้างในเมล็ดมันก็จะมีมากกว่านะครับ
แต่เปลือกมันจะบางเพราะฉะนั้นมีน้ำหนักเบากว่าของ ชุมพรสอง
ชุมพรสองนะครับผิวมันจะเป็นกลีบเป็นเหลี่ยมขรุขระนิดนึง
ส่วนเมล็ดก็จะน้อยกว่าแต่น้ำหนักก็จะดี
เพราะว่าเปลือกนอกเนี่ยค่อนข้างจะหนาน่าจะขายผลสดได้ดี
เราได้ผลผลิตมาแล้วนะครับที่เราไปเก็บมาก็อยู่ประมาณสีประมาณนี้นะครับ
ซึ่งไม่ให้มันสุกจนเกินไป
นะครับให้มีสีเขียวอมเขียวอย่างนี้บ้างนะครับ
เสร็จแล้วเราเก็บมาเนี่ยครับเรามาบ่มใส่กระสอบประมาณสองวัน
สีมันก็จะออกนวลๆลักษณะเงี้ยทำให้มีกลิ่นหอมมากขึ้น
หลังจากที่เราบ่มเสร็จแล้วเราเฉาะนะครับก็มันจะร่อน
เราจะเราจะเห็นว่ามันมันจะร่อนได้ง่าย
วิธีการแกะก็คือดึงออกมามันจะง่าย

เราก็จะไปทำการบ่มอีกเจ็ดวันใส่เข่ง
ซึ่งมีใบตองรองก็บ่มไว้ประมาณเจ็ดวัน
เมื่อบ่มเจ็ดวันแล้วเนี่ยนะครับก็ นำเมล็ดนะครับออกไปตากแดด
หลังจากที่เม็ดมันแห้งสนิทแล้ว
เราก็ไปคั่วแปรรูปในขั้นตอนต่อไป
ส่วนอื่นนะครับก็เปลือกเปลือกน่องของของผลเนี่ย
ซึ่งมีคุณภาพดีเทียบเท่ากับ ถ่านของไผ่
ส่วนที่เผาก็จะได้น้ำส้มควันไม้อีก

นะครับกระบวนการต่อไปเราก็จะเอาไปเข้าเครื่องคั่ว
นะครับคั่วที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย องศานะครับ

แบบนี้เป็นสี ดำเข้มขึ้น
นะครับ ก็จะมีความหอมนะครับขึ้น
เราก็นำไปกระเทาะเมล็ด
นะครับก็จะได้เป็นโกโก้ nibs

หรือว่าเอาไปโรยในขนมได้นะครับ
รสชาติของนิปส์ก็จะเป็นหอมมันนะครับ
จะมีความเป็นช็อกโกแลตปนเข้าไปด้วยครับครับ
ส่วนในเปลือกที่เราได้จากการกระเทาะเมล็ดนะครับ
ก็สามารถเอาไปชงเป็นชานะครับ
ทานตอนเช้าๆเพื่อสุขภาพได้ด้วยนะครับ
ต่อมานะครับเราก็เอานิปนะครับไปโม่นะครับ
ไปโม่เสร็จเราก็จะได้เป็นช็อกโกแลตนะครับ
ในขั้นตอนทำผงเนี่ยก็จะมีการแยกน้ำมันนะครับ
หรือเขาเรียกว่าโกโก้บัตเตอร์นะครับ
ส่วนหนึ่งก็จะออกมาเป็นผงนี่แหละครับ

สามารถเอาไปชงเป็นเครื่องดื่มได้นะครับ
หรือว่าจะทำเป็นเบเกอรี่ทำขนมบราวนี่นะครับ
ใช้ทั้งผงใช้ทั้ง nib ใช้ทั้งช็อกโกแลต
เราก็สามารถทำซอสโรยในโรตีได้นะครับ

จะมีความเข้มข้น มีความนัวจากผงโกโก้แท้นะคะ
ไม่มีไม่ผสมแป้งไม่ผสมน้ำตาลค่ะ
แล้วก็จะเป็นโกโก้แท้ของประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็จะมีถ้าทานแบบทานเพื่อสุขภาพชงกับน้ำร้อน
ปกติก็จะพวกลดความดันในเลือด ลดน้ำตาลค่ะบำรุงผิว
ก็ทำให้อารมณ์ดีด้วยนะครับบำรุงผิวพรรณนะครับ
ถ้าเกิดภาครัฐได้เข้ามาช่วยนะคะ
เริ่มตั้งแต่รณรงค์ให้เกษตรกร
มีความรู้ว่าโกโก้เนี่ยเป็นพืชแซม
ถ้าคุณทำสวนมะพร้าวอยู่
คุณมีรายได้จากสวนมะพร้าวเดือนละครั้ง
แต่ถ้าเป็นโกโก้เนี่ยคุณสามารถเก็บเกี่ยวได้เดือนละสองครั้ง
ก็เป็นรายได้เสริมโดยที่ไม่ต้องโค่นต้นมะพร้าวทิ้งอะค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าสนับสนุนเกษตรกรในด้านของทุน
อาจจะมีการพักชำระหนี้ในขณะที่เกษตรกรเริ่มปลูก

เราค่อยจ่ายในปีที่สามได้ไหม
แล้วก็รัฐบาลหรือภาครัฐเนี่ย

ในการส่งเสริมโกโก้บ้านเราเอง
ให้เกษตรกรเราเนี่ยมีตลาดที่ดี

เป็นรายได้ที่ช่วยพัฒนาคนข้างล่างขึ้นมาค่ะ